เอาล่ะคุณผู้ ชมครับ ช่วงนี้เดี๋ยวพาไปดูอะไรที่มันแบบว่าเป็นการแข่งขันรักโลกกันหน่อย ขอให้โชคดี

พร้อมแล้วเหรอไม่ได้ไปสู้กับใครนะนี่ตั้งกาดยังก็จะไปต่อยมวย

ไปดูการแข่งขันที่เขาช่วยกันอนุรักษ์โลกนี้เอาไว้เป็นการแข่งขันสีเขียว

เอ้านี่เป็นการแข่งขันรักโลกนะครับเป็นภาพบรรยากาศงานกีฬาสัมพันธ์
องค์การพฤกษศาสตร์ที่สวนพฤกษศาสตร์สมเด็จพระนางเจ้า
ศิริกิจอำเภอแม่ริมจังหวัดเชียงใหม่โน้น
งานนี้เขาจัดเพื่อสร้างความสัมพันธ์อดีของบุคลากรในองค์กร
เรียกได้ว่ามีการแข่งขันมากมายเป็นการแข่งขันที่เกี่ยวข้องกับต้นไม้
นี่อย่างเช่นวิ่งผลัดยกกระถางต้นจันผา

ไม่ใช่เบาแล้วก็การแข่งขันเก็บกระถางต้นไม้
การแข่งขันวิ่งผลัดแบกกระสอบปุ๋ย

แล้วก็มีการแข่งขันกรอกดินใส่ถุงเพาะชำอีกด้วย
ปลูกต้นไม้ไงก็แข่งกันใส่ดินเข้าไปเพื่อที่จะ หย่อนเมล็ดพันธุ์ลงไป
แล้วนอกจากนี้ยังมีการแข่งขันม้วนสายยาง
ม้วนสายยางต้องแข่งขันกันด้วยว่าใครม้วนได้เร็วกว่ากัน
ก็เป็นการม้วนสายยางหลังจากที่ฉีดน้ำรถต้นไม้เสร็จแล้ว

และยังมีอีกหนึ่งการแข่งขันนะที่คุณพ่อบ้านเนี่ยส่วนใหญ่มักจะทำกัน

การแข่งขันกวาดใบไม้แห้งใส่กระสอบ

แต่ละชื่อการแข่งขันนี่ก็แหมมันช่วยอนุรักษ์โลกนะ
สนุกสนานนะคุณนะไม่ค่อยเห็นที่ไหน
เออเห็นแบบนี้แล้วแหมอยากไปแข่งบ้างจังเลย
ได้ได้เดี๋ยวปีหน้าส่งคุณเลย
ครับนี่ครับเป็นกิจกรรมนะครับที่จัดขึ้นเพื่อช่วยกันอนุรักษ์แล้วก็รักษาสิ่งแวดล้อม
แล้วบอกเลยนะแข่งขันแบบนี้แล้วช่วยให้โลกนั้นน่าอยู่ยิ่งขึ้น

แล้วก็ยังเป็นการสร้างความรักความสามัคคีอีกต่างหากแล้ว

แบกกระถังจันผาแล้วต้องเต้นด้วยเหรอ?

เออมันเป็นจังหวะสีสันแล้วนี่ดูเห็นไหม
อย่างที่ผมบอกเหล่าบรรดาพ่อบ้านใจกล้ากวาด
ทำงานกันแข่งขันกันดูแบบว่าธรรมชาติมาก
ถูกต้องทำเป็นธรรมชาติเหมือนเคยทำกันอยู่ที่บ้านเป็นประจำโอ้โหสนุกสนานกันไปนะคะ
คือจริงแล้วเราไม่ค่อยเคยเห็นการแข่งขันอะไรที่มันแบบสีเขียวรักโลกแบบนี้
อย่างวิ่งผลัดแบบนี้ก็ต้องวิ่งผลัดเป็นกระสอบปุ๋ย
มันหนักนะคุณถุงปุ๋ยใบหนึ่งกว่าจะแบกให้เพื่อน
ยกไปโยนใส่เพื่อนเพื่อนรับ หลังหักพอดี
ก็ต้องมีการฝึกซ้อมกันเป็นอย่างดีก่อนนะคะสนุกสนานกันไปอีกรูปแบบนึงนะ